ซึ่งมันเป็นคลองที่อยู่เรียบกับถนนเป็นถนนเรียบคลองเลยนะ
แล้วคุณตาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา

แต่เขาบอกว่าถนนเรียบคลองมันไม่เรียบ
มันไม่เรียบค่ะเพราะว่ามันเป็นพังเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดเส้นทางเลย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพถนนชัดเลยด้วย
แล้วก็น่าจะเป็นสาเหตุให้คุณตาเนี่ย
เขาขี่รถจักรยานยนต์แล้วเสียหลักนะ
คุณดูสิตอนที่ชาวบ้านมามุงดูนะ
จุดที่เกิดเหตุแล้วจะเห็นเลยสภาพถนนน่ะ

ซึ่งทางกู้ชีพอบตดงละครเนี่ยนะคะ
ได้รับแจ้งมาว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ตกคลอง

เรียบคลองตรงนี้อยู่ที่ตำบลดงละคร

ล้มอยู่ที่ป่าย่าข้างทาง
แล้วในคลองนั้นห่างออกไปอีกไม่กี่เมตรเนี่ยนะคะ

คือคุณตาจ้อยสาประเสริฐอายุเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
สภาพศพของตาเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ

คือเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ

หลานของคุณตาก็คือนายสาคอนสาประเสริฐเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าตาเนี่ยจะมาบ้านผมทุกวันเลย
ซึ่งปกติคุณตาก็จะทำสวน
แล้วทุกวันที่มาบ้านผมจะกลับบ้านตอนดึกเลย
ซึ่งคุณตาเนี่ยแกอยู่บ้านคนเดียว
ส่วนคุณยายก็จะอยู่กับลูกสาว
ทีนี้คุณตาเนี่ยนะ เพิ่งมาหาหลานเมื่อวานใช่ไหม
แล้วอยู่จนถึงประมาณสักห้าทุ่ม
หลังจากนั้นตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านตามปกติเลย
หลานยังบอกเลยเอาจริงผมก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะปกติเนี่ยตาแกก็ขี่รถกลับบ้านดึกแบบนี้อยู่แล้ว
มาตอนเช้าอะค่ะคือโทรไปหาเอ๊ะโทรไปโทรไม่ติด
ก็เลยขับรถตามหา
แล้วมาเห็นมอเตอร์ไซค์ของตาล้มอยู่ข้างทาง
ตอนนั้นตัวนายสาคอนหลานชายเริ่มแปลกใจแล้ว

ก็เลยเรียกให้กู้ภัยมาหา
กู้ภัยใช้เวลาประมาณสิบนาทีคุณผู้ชม
คือเจอร่างของคุณตาเสียชีวิตอยู่ในคลองข้างตรงนี้เนี่ยนะคะ
แล้วระดับน้ำมันลึกประมาณสักเมตรยี่สิบค่ะ
ทีนี้ก็ต้องเอาร่างเอามาที่เอาขึ้นฝั่ง
แล้วก็เอาซากมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยว รอเจ้าหน้าที่มาด้วยครับ
ทีนี้อย่างหนึ่งนะที่หลานติดใจดูสิหลานชี้ให้ดู
เห็นไหมสภาพถนนเนี่ยมันเป็นหลุมแบบนี้หลุมใหญ่เหมือนกันนะคะ

ใช่แล้วคุณคิดดูสิห้าทุ่ม
เห็นเสาไฟไหมคุณผู้ชมช่วยดิฉันดูหน่อย
เสาไฟที่ส่องอยู่ข้างทางไม่เห็นมีเลย

ใช่ค่ะนี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณตาเนี่ย
วัยเจ็ดสิบแปดปีขี่มอเตอร์ไซค์มาอาจจะตกหลุมตรงนี้
แล้วรถเสียหลักร่างกระเด็นตกคลองได้นะคะ
หลานชายมั่นใจเลยมั่นใจเลยพวก

หลานชายก็เลยพาไปเดินดูนะครับ

ให้มาซ่อมทำไมยังไม่มาซ่อมสักทีเดี๋ยวฟังเสียงหลานชายหน่อยค่ะ สาเหตุที่แก
เสียชีวิต ผมคาดว่าแกน่าจะตกหลุม ตกหลุมถนนเนี้ย แล้วแกเสียหลัก รถมันก็เลยตกลงไปหัวแกก็น่าจะฟาดกับคลองลอย ครับ อืม อืมถนนเส้นนี้มันสภาพถนนเป็นยังไงพี่ สภาพ

เพราะคนเสียหลักเยอะแล้ว

เหตุบ่อยมาก หลุมนี้ซ้าย
อบตดงละครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
แต่ไม่มีการซ่อมทั้งเส้นเลย
จะเป็นหลุมแบบนี้เยอะมาก ครับ

แต่ลุงผมคงจะเสียหลักตกหลุมนี้และถลายลง โอ้โห หลุมมรณะเลยนะคุณนะ ครับ ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องส่งร่างของคุณตาเนี่ยนะคะ ที่โรงพยาบาลมสว.
เพื่อเร่งหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ฝากหน่อยนะฮะอบตดงละครนะครับเข้าไปดูแลพื้นที่ดูถนนให้หน่อยนะฮะเพราะว่าเขาบอกไม่ได้มีจุดเดียวนะ มีตลอดเส้นทางเลยหลุมแบบ ใช่